ส่วนช่วงนี้ครับไปดูการแข่งขันเจตสกีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามบทสรุปรายการนี้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีรายงานมาจากหาดจอมเทียนเมืองพัทยาครับ
ชวลิตเกื้อจรูนก็นำทัพนักเจสกีไทยนะครับ
ที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาวันสุดท้าย
ซึ่งได้รับเกียรติจากพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเข้าชมเกมการแข่งขันร่วมกับแฟนๆเจ็ตสกีจำนวนมาก
ไฮไลท์สำคัญนั้นอยู่ในห้ารุ่นโปรระดับมืออาชีพที่ผู้ชนะจะได้ครองถ้วยพระราชทาน
รวมถึงเปิ้ลนาคอนศิลาชัยพิธีกรคนดัง
ผลปรากฏว่าจบสี่โมโต ชวลิตเกื้อจรูญยอดนักเจ็ตสกี เจ้าของฉายามนุษย์เหล็ก
คว้าแชมป์ไปครองทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบ คะแนนเต็ม
ขณะที่เปิ้ลนาคอนนั้นโชคร้ายเจสกีเสียในช่วงโมโตสุดท้าย
ต้องออกจากการแข่งขันพลาดโอกาสการคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรกในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ก็รู้สึกภูมิใจมากครับเพราะว่าเป็นถ้วย
ชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ห้าใบสุดท้ายครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่เมืองไทยสองใบแล้วครับ ของพี่เปิ้ลก็มีปัญหาบางเรื่อง เพลาขาดบ้างอะไรบ้าง แต่แต่เราก็
เราภูมิใจแทนเขาด้วยเราคอยดูเขาตลอดเวลา
เราให้กำลังใจเขาเรารู้ว่าความพร้อมของเราอาจจะคือ

ถือเป็นแชมป์ที่สองของทัพเจสกีไทยในวันนี้
แชมป์ตกเป็นของนักแข่งต่างชาติ
แชมป์ตกเป็นของนักแข่งจากฮังการี
สุดท้ายในรุ่นโปรฟรีสไตล์การโชว์การแสดงเจสกีผาดโผน
แชมป์นั้นตกเป็นของไทจิยามาโมโตจากญี่ปุ่น
ที่โชว์ลีลาเรียกเสียงฮือฮาจากคนดูจนเอาชนะใจกรรมการไปในที่สุด
ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของนักเจสกีไทยนะครับ